โอ้โหเขาบอกว่าเป็นสูตรเทวดา
ทานแล้วอร่อยฟินยันขึ้นสวรรค์ไปเลย

อะไรจะขนาดนั้นไปดูกันครับนี่ ละมุนตั้งแต่น้ำซุปร้านนี้ครับร้านมาดาม
เนื้อตุ๋นหลวงพ่อโตบางพลีครับมีสูตรเด็ดความอร่อยเลยนะฮะ
กับร้านนี้เพราะว่าการเคี่ยวเนื้อของเขานะ
แล้วก็การตุ๋นเนื้อของเขานี่มันสุดยอดของความอร่อยจริงนะครับ
สักหนึ่งสัปดาห์ก่อนที่จะตุ๋น
เสร็จปั๊บก็เอามาตุ๋นเพียงแค่ สองถึงสาม ชั่วโมงเท่านั้น

โอ้โหนี่กว่าจะได้หนึ่งชามเนี่ยต้องใช้เวลาสะสมความอร่อยขนาดนี้
อ้าวแล้วอีกอย่างหนึ่งเห็นไหมเมื่อสักครู่นี้เป็นสามชั้นตุ๋น

เนื้อของมันนะครับจะแทรกด้วยมันนิด

จากนี้ในชามก็ยังมีตับสดเนื้อสดขอบกระด้งตุ๋นแล้วก็ลูกชิ้น
ทีเด็ดมากนี่แล้วก็พริกดองสูตรพิเศษ
เห็นไหมที่ตักขึ้นมาเนี่ยเขาจะใส่ลงไปในชามด้วย

พอราดน้ำซุปลงไปในชามนี่เห็นไหมวางแบบช้าสโลโมลงไป

เออแล้วก็ราดน้ำซุปลงไปนะครับทุกอย่างมันลงตัวพอดีความอร่อยแหละครับ
นั่นแหละแล้วนี่เดี๋ยวจะให้ดูความอร่อยครับ
ความอร่อยของเขารสมันซึมถึงเนื้อตุ๋น

ใช่ครับมันคือเนื้อทุกส่วนของร้านที่อร่อยที่สุดมารวมตัวกัน
โอ้โหทำไมเส้นเยอะขนาดนี้คุณ
ต้องกินกับนี่ครับบะหมี่ไข่ที่คัดสรรมาเป็นอย่างดี
ต้องสั่งล่วงหน้าก่อนหนึ่งวันถึงจะได้กิน

อ๋อเหรอ นี่ถ้าอยู่เดิน
สั่งเมนูนี้เข้าไปเลยสั่งเมนูนี้
ไม่ได้กินนะครับต้องรอมากินอีกวันหนึ่ง
เนี่ยโอ้โหอะไรจะสุดยอดขนาดนั้น
ใครอยากจะไปอร่อยที่ร้านนี้นะครับ
ร้านมาดามเนื้อตุ๋นอยู่ตรงข้ามวัดหลวงพ่อโตบางพลี
เปิดตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าจนถึงสิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
ก็คือบ่ายสามครึ่งหรือว่าจนกว่าของจะหมด

พอดูแล้วของน่าจะหมดเร็วกว่าเวลาปิด อ่าเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ใครยังไม่จุใจกับเมนูเส้น
อยากให้เปิดดูพี่น็อตเนี่ยกินจับอยู่นี่แหละครับ
ไปเจอกับร้านนี้นะครับในวันเสาร์นี้
กับเมนูระดับตำนานกว่าห้าทศวรรษนะครับ
ที่สี่ย่านเออบะหมี่เส้นสดนวดกันชั่วโมงต่อชั่วโมง
ที่ร้านบะหมี่หัวโต นี่ตักขึ้นมานี่น่ากินขนาดนี้ ค่ะ
แล้วก็ต่อกันที่อีกร้านคือร้านปอลูกชิ้นสี่ย่าน
โอ้โหเป็นลูกชิ้นเนื้อชั้นดีเลยนะจะบอกให้
แล้วปิดท้ายด้วยความอร่อยของเมนูเย็นตะโฟระดับจักรพรรดิ

ร้านเย็นตะโฟห้องเต้
นี่แบบนี้แหละครับไปอิ่มอร่อยกันได้นะครับ
กับรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา